ตำรวจฉะเชิงเซาจับกลุ่มคนขับรถตู้ฝ่าไฟแดงที่ชนนักปั่นจักรยานชาวฟิลิปปินส์เสียชีวิต
ขณะที่มาร่วมการแข่งขันขี่จักรยานทางไกลในไทยได้แล้วนะครับ

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีรถตู้เฉียวชนนายรัสเซลอาการตนยกโนเปเรส
อายุ ห้าสิบห้า ปี นักปั่นรถจักรยานชาวฟิลิปปินส์จนเสียชีวิต
บริเวณแยกสัญญาณไฟหัวเนิน ถนนสิริโสธร ตำบลคลองประเวศ อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
เมื่อช่วงตีหนึ่งของวันอังคารที่ผ่านมา
หลังเข้าร่วมการแข่งขันปั่นจักรยานรายการ Audax Render Thailand
ระยะทาง หนึ่งพัน กิโลเมตร ที่เริ่มต้นปั่นจากสภ.สุวรรณภูมิ มุ่งหน้าไปจังหวัดตราด
และกลับจากจังหวัดตราดมุ่งหน้ากรุงเทพมหานคร
ซึ่งเหลือเพียง ห้าสิบ กิโลเมตรก็จะเข้าเส้นชัย
ซึ่งหลังมีการเผยแพร่เรื่องราวนี้ออกไปทางโซเชียล
รวมทั้งเพื่อนนักปั่นต่างวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะการชนแล้วหนีของรถตู้
เพราะหากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
มีนักปั่นจักรยานชาวชิลี ข้าม ห้า ทวีป ระยะทางกว่า สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร
แต่กลับต้องมาจบชีวิตที่ประเทศไทย
หลังถูกรถพลิกอัพพุ่งชนที่จังหวัดนครราชศรีมา
ล่าสุดพลตำรวจตรี ธีรพลจินดาหลวงผู้ บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัด ฉะเชิงเทรา ที่ มีเหตุ คดีที่น่าสนใจ ก็นำมาเสนอ ก็
แถลงข่าวจับกลุ่มนายชุติ พันธ์ บุตรดาเวียง อายุ ยี่สิบเก้าปี ยัง ไกล กัน ทั่วโลก ปัจจุบัน ย
คนขับรถตู้คันก่อเหตุโดยรับสารภาพว่า
ขับรถชนนักปั่นจักรยานจริงเนื่องจากฝ่าไฟแดง
โดยหลังก่อเหตุได้หนีไปกบดานที่บ้านพักในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
และเตรียมที่จะหลบหนีข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแต่มาถูกจับกุมได้เสียก่อน
โดยตำรวจทำการตรวจปัสสาวะพบมีสารเสพติดในร่างกาย
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าได้เสพยาบ้า
ส่วนการดำเนินคดีนายชุติพันธ์ผู้ก่อเหตุ
เบื้องต้นถูกแจ้ง สี่ ข้อหา
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล
หรือทรัพย์สินของผู้อื่นไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือ
ขับรถโดยฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรสีแดงและ

ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราต่อไป

ฝั่งของผู้ตายเนี่ยเป็นสัญญาณไฟเขียว
แต่ฝั่งของรถยนต์ตู้เนี่ยเป็นสัญญาณไฟแดง

ฝ่าไฟแดงมาแล้วมาเฉียวชนกับรถของผู้ตาย

ขณะที่นายวิทย์พิมพ์กาญจนพงศ์
ประธานผู้จัดการแข่งขัน ออเด็กเรนเดอร์ ไทยแลนด์
ผู้จัดการแข่งขันเสียใจกับอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นอย่างมาก
โดยขณะนี้ได้ประสานงานกับญาติผู้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นได้นำศพผู้ตายส่งกลับประเทศฟิลิปปินส์ไปเมื่อคืนนี้
ขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตต้องการให้จับผู้กระทำความผิดให้ได้
เนื่องจากทำผิดกฎวินัยจราจร
สำหรับค่าเสียหายเบื้องต้นผู้เสียชีวิตได้ทำประกันอุบัติเหตุ

และยังคงรอเจรจาค่าเสียหายกับประกันรถตู้อีกด้วย
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน